พระสงฆ์ที่เป็นเจ้าอาวาสท่านโชว์ให้ได้ดูกันเลย
ให้ได้เห็นเลยว่าทั้งโลกใบนี้ต้องมาดูที่เรา
ก็คือการฉันข้าวในบาท
ของจริงทำยังไงบอกว่าต้องทำอย่างนี้ครับ
เอาเบิ่งเอา อำเภอกำลังกันต่อในบาท ใช่เอาเบิดเลยค่ะ ไม่ง่ายพญายสันเขาในบาท นี่นี่ นี่ได้ผู้
นี่ถ้าผู้ให้ความร่วมมือ บาทเป็นศูนย์พระเป็นเจ็ดพะนะ ก็เป็นตาแสบเนาะ แต่ว่าผมว่าฉันเบิดนี่คือจะออกจากบาทบ่ได้หรอก นี่สันก่อนในบาท นี่ในสันก่อนในบาทโดยจริง นี่ไง ฉันข้าวในบาตร ของจริง ของแท้เลย เกิดมาเพิ่งเคยเห็นแบบ
นี้ ของแท้ ภาษาวัยรุ่นบอกของแท้ เออเป็นอย่างนั้นเลยครับคุณผู้ชม ดูผ่านๆดูเผินๆเอามันก็ ขำ ดีนะยังไงคะเนี่ย นี่แต่ กล้วยกล้วย

แต่หลายคนมาดูแล้วก็มองว่าเอ๊มันจะดีเหรอ ท่าน ว่าเป็นตาแซ่ บเนาะ

มันจะดูเหมาะสมไหมคะจะเหมาะสมไหมครับ
เพราะเนี่ยอาจจะเกิดดราม่าได้นะ
หลายคนตั้งคำถามไปว่าทำไปเพื่อ อะไร เหมาะ สม หรือไม่ ท้องเต็มมันจะได้เอาออกได้ เนาะบัด
แบบนี้อาจจะทำให้พุทธศาสนาเสื่อมเสียหรือเปล่า
งั้นต้องไปถามตัวพระเจ้าของเรื่อง
พระสงฆ์ต้นเรื่องก็คือพระครูอุบลเขมพรซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดอุบลบรทิพย์
และรองเจ้าคณะอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด
ท่านก็ออกมาชี้แจงนะบอกว่าตัวท่านเองเนี่ย
และฉัน เพล ที่วัดปุ ราบ้านเป้า เมื่อวันจันทร์ที่ ผ่านมา ส่วนมากมีแต่ ตัวกันนะ เว้ย ไป กินของ ในบ้าน
แล้วท่านเองท่านก็เห็นว่ามีบาทใหญ่ยักษ์
ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหกสิบเซนติเมตรลึกสักแปดสิบเซนติเมตร
พูดง่ายคนสามารถเข้าไปได้

ท่านเองเห็นแล้วแหมอยากจะลองไปนั่งดู
มันจะได้สื่อไงให้เห็นถึงกติธรรม

ที่ได้ฉันข้าวในบาทของแท้

ที่แท้ทรูเอาไปลองฟังเสียงของพระท่านหน่อยฮะ
เพื่อที่ไปเป็นอันนี้ อาตมาคิดพอแต่สมัยพระพุทธเจ้าเผยแผ่พุทธศาสนาใหม่ เพิ่นสามารถเอาบาตร เอาพญานาคของในบาตร เหตุไปเนี่ยเพื่อว่าหาคำว่าสันของในบาตรคือต้องขอไปสันทั้งที่

ทำแบบนี้เนี่ยนะตัวท่านมองนะบอกว่าไม่รู้มีประโยชน์ตรงไหน
กลัวด้วยซ้ำตัวท่านเองพระพยอมเป็นห่วงฮะ
กลัวว่าถ้าเกิดบาดมันล้มหรือล้มแบบกลิ้งกุ๊ก
บาดคว่ำขึ้นมา เจ็บตัวเปล่าๆนะ ค่ะ โอ้
เลยอยากจะฝากไปถึงลูกศิษย์ว่าควรไปช่วยเตือนพระท่านหน่อย
อย่าไปสนับสนุนให้ทำอะไรแปลก
แต่ก็บอกว่าแบบนี้เอาจริงก็ไม่ได้ผิดวินัยสงฆ์อะไรนะ
แต่ชาวโลกเขาอาจจะไม่สันเสริญไปลองฟังเสียงพระพยอมฮะ
ทำอย่างนี้เขาเรียกทำตนให้ลำบาก
แทนที่จะนั่งฉันข้างนอกสบายๆ
แต่ถ้าทำไปเพื่อให้ กิเลสอวด ว่าแบกกว่าคนอื่น
แม่ข้างนอกไม่อยู่ไปอยู่ในบาตร
ไม่ทราบว่าจำวัดในนั้นด้วยหรือเปล่า
เห็นไหมพระท่านก็บอกอย่างนี้
ว่ามันอาจจะทำให้เกิดความไม่ดีเกิดขึ้นถูกไหมล่ะ

แหมตายแล้วตายแล้วยังอ่านข่าวอยู่ดี
รู้สึกเกาหัวคันหัวจริงเลย ไปเจอท่านนี้ดีกว่าฮะ
คุณสุวัสดิ์เบ้าจังหารนายอำเภออาจสามารถก็บอกว่า
คิดว่าพระครูอุบลเนี่ยนะมีเหตุผลของท่านที่ทำแบบนี้
และต้องยอมรับว่าท่านเนี่ยก็เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ
มีอุปนิสัยที่ร่าเริงและเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านเป็นจำนวนมาก
สิ่งที่ทำลงไปเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้คิดว่าให้มันเกิดดราม่าอะไร
เพียงแค่ว่าอาจจะทำให้แบบญาติโยมรู้สึกว่าดูแล้วมันก็มีความสุขดี
ก็ว่า กันไปนะคุณผู้ชมนะ แต่ถ้าให้ดูตามนี้ก็เหมือนที่ท่านพระพยอม นี่นะผู้ให้ความร่วมมือ
ท่านเป็นคนบอกให้ท่านเนี่ยมาสอนเราบอกว่าถ้าทำแบบนี้กลัวจะคว่ำ
กลัวจะบาดเจ็บเท่านั้นเอง เป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงนั่นแหละ นะคะ